คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ผู้สาวขาเลาะนะคะสำหรับลำไยไหทองคำ
ตอนนี้เนี่ยเพลงผู้สาวขาเลาะเนี่ยทะยานสู่ สามร้อย ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเรื่องราวชีวิตของเธอกำลังจะถูกถ่ายทอด
ภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะด้วยนะคะ
โดยช่วงสายที่ผ่านมาค่ะนายสมศักดิ์จังตระกูลนะคะ

นำทีมงานกองถ่ายละครขออภัยค่ะกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะ
นำแสดงโดยสุพรรณสาเวทกามาหรือว่าน้องลำไยหายทองคำนะคะ
อาร์มชุติมาและอุเทนศรีริวิ
ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังจากเรื่องผู้เบาไทยบ้าน
ได้ถือเลิกดีนะคะวันนี้วันที่สามตุลาคม
เป็นวันบวงสวงที่สารหลักเมืองขอนแก่นค่ะ

ก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้
ขณะที่ลำไยหายทองคำเองก็ตื่นเต้นไม่น้อยกับบทบาททางการแสดงครั้งแรก
โดยแสดงเป็นนางเอกภาพยนตร์นะคะ
ซึ่งนางเอกเรื่องนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นสดใสที่ใช้ชีวิตในชนบท
ก็เลยอยากจะขอฝากแฟนทั่วประเทศ
ให้ช่วยติดตามภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเธอด้วยค่ะ

เรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับชีวิตของหนุ่มสาวไทยบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะด้วยนะคะ
มาดูกันว่าชีวิตของหนุ่มไทยบ้านแล้วก็สาวไทยบ้านเนี่ยเป็นยังไง

ด้านอุเทนศรีริวินะคะผู้กำกับภาพยนตร์ที่เคยฝากฝีไม้ลายมือมาแล้วจากหนังผู้บ่าวไทยบ้าน
ก็บอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนววัยรุ่นรักใสของนักเรียนมัธยมตอนปลาย
ผู้ชมชมแล้วก็จะอมยิ้มแต่ก็มีความดราม่าผสมผสานอยู่ด้วย
ส่วนสถานที่ถ่ายภาพยนตร์ส่วนใหญ่จะเน้นในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะในพื้นที่สำคัญและมีความสวยงามค่ะ
พวกเราก็ทีมงานน้องใหม่
ในวงการในวงการกำกับภาพ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการถ่ายธรรมประมาณ๒เดือนเสร็จนะคะ
ว่าอินดี้ก็ว่าได้นะเพราะว่าเราไม่ใช่
สตูดิโอทำหนังใหญ่ก็ขอฝาก
ยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะ ไหทองคำเดอะมูฟวี่น้อง
อาร์มน้องลำไยแล้วก็นักแสดงทุกคน สำหรับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำประมาณสองเดือนเสร็จ
นะคะและจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ต้น
ปีหน้านั่นเองนะคะคุณผู้ชมใครอยากจะเห็นฝีไม้ลายมือทาง
การแสดงครั้งแรกของลำไยหายทองคำ
จะละจากการจับไมค์หันมาเอาดีทางด้านการแสดงก็ต้องรอติดตาม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้นปีหน้านะ เราจะไม่เห็นน้องแบบสะพานโค้งแปดสเต็ปแล้ว
ตอนนี้เธอต้องถ่ายทำภาพยนตร์ถึงสามเรื่องในเดือนนี้ก็
คือช่วงนี้เนี่ยเคลียร์คิวการร้องเพลงออกไปก่อนแล้วก็รับแต่งานแสดงอย่างเดียว